ของนักกีฬาในยุคผลัดใบนะครับของวงการกรีธากันหน่อยครับ วงการกรีฑาไทย
เคยสร้างฮีโร่ในระดับนานาชาติในประเภทวิ่งระยะสั้น
และเมื่อถึงยุคผลัดใบก็จะมีดาวรุ่งดวงใหม่ที่ขึ้นมาทดแทน
น้องใบพันธ์สิริพลพันแพรในวัยสิบเจ็ดปี
นับเป็นนักวิ่งระยะสั้นที่จะก้าวมาประดับวงการต่อไป
เขาได้รับฉายาจากเพื่อนว่านิวจิรพงศ์มีนาพระครับ
อีกทั้งยังเคยเอาชนะจิรพงศ์มาแล้วในการแข่งขันรอบคัดเลือกนักกีฬา
ใบพันธุ์เริ่มเล่นกีฬาเพราะต้องการหายขาดจากโรคภูมิแพ้ตั้งแต่เด็ก
และด้วยรูปร่างสูงใหญ่จึงทำให้ใบพันธุ์ตัดสินใจเอาดีทางกีฬาชนิดนี้
ก่อนผมจะเล่นกีฬาผมเป็นโรคภูมิแพ้เป็นโรคภูมิแพ้ภูมิแพ้ทางฝุ่น
เป็นคนที่ผอมมากกินอะไรก็ไม่ได้ตัวเล็ก
เพื่อนหาว่าเออกินข้าวมันหรือเปล่าเฮ้ยนี่เล่นยาหรือเปล่า

พ่อเลยส่งผมไปที่โรงเรียนกีฬาสุราธานี
พาผมไปเพื่อให้ออกกำลังกายให้อยู่เรียนกีฬาเพื่อออกกำลังกาย
เพื่อให้แค่หายจากโรค
พอผมหายจากโรคผมก็ดีใจครับ
แต่ว่าสามารถทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จ

แม้ว่าสุดท้ายใบพันธุ์จะไม่สามารถคว้าเหรียญรางวัลได้
แต่ก็นับเป็นเวทีแสดงความสามารถที่ดี
และด้วยวัยเพียง สิบเจ็ด ปีทำให้เขายังมีเส้นทางในอนาคตที่สดใสครับ
ก็อยากขอขอบคุณครับที่ให้โอกาสเด็กตัวน้อยอย่างผมครับ
ถึงครั้งนี้ผมจะทำได้ไม่ดีเท่าที่ควร
แต่ผมก็ทำเต็มที่ความสุดความสามารถแล้วครับ
เพียงเท่านั้นใบพันธุ์ก็ยังเป็นนักวิ่งอารมณ์ดีที่ใครต่างก็ชื่นชอบ
เชื่อว่าในอนาคตเขาจะเป็นฮีโร่คนใหม่ของวงการกรีธา
ที่จะนำความสำเร็จมาสู่ประเทศไทยได้อย่างแน่นอนครับ
วิรุธเจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน